มีหมอนวดคนหนึ่งเขามีโรคประจำตัว
ไปเสียชีวิตบนเตียงไม้อันหนึ่ง
แล้วมันก็มีเลือดกับน้ำหนองเป็นคราบหลงเหลืออยู่
ญาติเองก็เลยเอาเตียงไม้มอบให้กับวัดทำประโยชน์

มันยังคงมีกลิ่นเลือดกับน้ำเหลืองติดอยู่ที่เตียงไม้อันนี้
ก็เลยวัดให้กู้ภัยทำการเผา
เผายังไงมันก็ไม่ยอมไหม้ไฟ
หมดยางไปกี่เส้นหมดน้ำมันไปกี่ลิตรมันก็ไม่ยอมไหม้ไฟ
ประหนึ่งว่าวิญญาณคนตายที่เป็นเจ้าของเตียงเขาห่วงของของเขา

แป๊บเดียวมันไหม้ไฟเลยคุณ

มันมีเรื่องแปลกมีคนเห็นวิญญาณคนตายด้วย

เขาถ่ายเอาไว้ตอนเขาเอาเตียงไม้ของคนตายเนี่ย
ไปเผาแต่มันไม่ยอมไหม้ไฟก็เลยฮือฮามากในโลก
โซเชียลคุณผู้ชมดูสิฮะคือไฟมันติดนะ
แต่มันไม่มอดอะมันไม่ไหม้นะฮะคือก่อนหน้านี้กู้ภัย
เขารับแจ้งมาบอกว่าเนี่ยนะมีญาติคนตายนำเตียงไม้มานะคือมันมีคนตายนอนตายอยู่ที่เตียงไม้นี้แล้วก็มอบเตียงอันนี้ให้กับวัดป่าดอนแต้วนะใช้ประโยชน์แต่คือเตียงไม้นี้ถึงแม้มันมันถูกล้างไปแล้วเนี่ยเอาคราบออกไปแล้วเนี่ยแต่มันยังหลงเหลือเป็นคราบของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยเปรอะอยู่ที่เตียงนะฮะแม้ว่าจะพยายามล้างเท่าไหร่แหมมันยังคงมีกลิ่นอยู่เออกลิ่นน้ำเหลืองเอย
มันเอาไม่ออกครับนะฮะทีนี้วัดก็บอกว่ามันไม่มีใครกล้าทำประโยชน์

ก็เลยอะกู้ภัยไปเผาซะ
เผาตายตามคนตายไปซะอะไรแบบนี้

ยางรถยนต์ที่เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

แล้วก็มีน้ำมันลาดไปอีกมันก็ไม่ยอมไหม้

ต้องมานั่งจุดทูบเทียนบอกกล่าวคนตายว่า

ยังไงแล้วก็ขอให้เผาได้แล้วกันนะ

อะไรอย่างนี้แป๊บเดียวเนี่ยคุณเห็นไหม
มันกลายเป็นเท่าฐาน เออมันมอดหมดเลย ไหม้หมดเลยอะ
ภาพตอนแรกนี่คือคือไฟอย่าลุกแต่ยังเห็นลักษณะเป็นทรงของเตียงอืม
เนี่ยพอจุดทูปปุ๊บมันมอดหมดเลยนะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าดอนแต้วที่นครราชสีมาที่โคราชนะฮะจุด
ที่เผาเตียงแล้วก็ไปพูดคุยกับพระสมเด็จธิตะเตโชพระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
พระสมเด็จเชื่อว่าเตียงไม้ที่มันไม่ยอมไหม้ไฟเป็นเพราะว่าคนตายเขาหวงของเขา
มันก็เป็นความเชื่อคนในพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าในทางกลับกันในมุมของวิทยาศาสตร์แล้วกัน
ที่มันเผาไม่ยอมไหม้อาจเป็นเพราะว่า
เนื้อไม้มันหนา มันอาจจะคงทนไฟแล้วมันก็เผายาก
อะไรแบบนี้นะฮะไปฟังเสียงพระท่านหน่อยครับ มันส่งกลิ่นเหม็น มันส่งกลิ่นขนาดตากแดดไป แต่จะกี่วันไม่หาย ล้างทำความสะอาดไง
ซึมเข้าไปในเนื้อไม้แล้วเพราะว่าตายมานานแล้ว อันนี้มันก็ส่งพูดยากแต่ความเชื่อของชาวบ้านก็ เขาก็อาจจะคิดว่าเป็นเขาหวงอะไรของเขานั่นแหละ เขาจะเอาเขาไปด่าแต่ฉันนั้นเป็นพระฉันก็ ฉันก็ว่ามันก็มีส่วนอยู่แต่ว่า ฉันก็เน้นประมาณเนี่ยมันมีหนาเกินไป เพราะมันเป็นโต๊ะนั่งมันหนาอย่างงี้ เนี่ยมันเป็นความเชื่อว่าเรื่องของคน
คือเราฟังจากที่พระพูดแล้ว แล้วเราก็ต้องตามกลับไปดูซิว่าผู้ตายเนี่ยมีที่มาเป็นอย่างไร ครับ
อยู่ที่ไหนตายเพราะอะไรแล้วเตียงนี้อยู่กับเขาตอนช่วงไหนบ้างเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ห้องแถวที่ผู้เสียชีวิตเคยเช่าอยู่ก่อนตายโอ้โห
พบว่าเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ ประตูบ้านด้านในทุกบาน
เปิดประตูไว้เพื่อระบายกลิ่นแต่ว่าใส่โซ่ล็อกประตูด้านนอกเอาไว้นะ
คือไม่มีคนกล้าเข้าไปนะ ใช่เพราะว่าตอนนั้นเสียชีวิตอยู่ในบ้านไง
และลักษณะคืออืดแล้วไงก็ต้องระบายกลิ่นออกมาแบบนี้
เพื่อนบ้านที่ไปพบศพเป็นคนแรกเล่าว่า
คนแถวนี้รู้จักผู้ตายว่าเป็นป้าหมอนวด
เพราะมีอาชีพนวดแผนไทย
แต่ป้าหมอนวดไม่ชอบสูงสิงกับใคร
พักหลังเห็นป่วยเป็นโรคประจำตัว

และเขาบอกว่าที่น่าขนลุกมากคือ มีคนในละแวกนั้นเห็นว่าป้าหมอนวดเนี่ยบางวันบางคืนเนี่ย ค่ะ
มายืนกวาดอะไรแว๊กอยู่หน้าบ้าน

ใช่ตายไปแล้ว ลักษณะเห็นเงาลาง
ซึ่งคนที่เจอมาเนี่ยเขาก็บอกว่าคือตอนนั้นนะคนที่เขาเห็นนะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าป้าตายไปแล้ว

แต่สรุปสุดท้ายมาถามเพื่อนบ้านเอ้าป้าตายไปแล้วเหรอ

เห็นเป็นบอกว่ายายขวาดบ้านอยู่

ตอนนั้นน้องเด็กเขารู้หรือยังว่าคุณป้า

ก็เขาให้โต๊ะไม้แบบเป็นไม้แบบนั้นแหละ
ให้พระไปถวายวัดไป ก็เลยพระเขาเห็น
แกอยู่กับโต๊ะ ก็เลยไปตามมูลนิธิอะ
ไปเผาสองชั่วโมงก็ยังไม่ไหม้เลย
อืม อะเป็นอันว่าก็ไหม้ไปเรียบร้อย